ไปดูกันหน่อยที่จังหวัดจันทบุรีไปดูกล้วยแปลกที่เขาบอกว่า
ออกลูกออกผลมากลางต้นเลยครับคุณผู้ชมครับ
และเมื่อเราเจอกับผลผลิตแบบนี้ที่ออกมากลางต้นแบบนี้แบบไม่เคยเจอแน่นอน
เราก็จะต้องขอ ให้ถูก ตามที่คุณพี่เขาบอกไว้นั่น
ใช่ครับเป็นคำอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเลยนะครับ
ที่เห็นแบบนี้ก็คือต้นกล้วยที่บอกว่าออกลูกมากลางลำต้นโอ้โหไม่น่าเชื่อ
ชาวบ้านก็แห่กันไปขอโชคลาภจากต้นกล้วยไข่ประหลาดต้นนี้
ความสูงประมาณสามเมตรนะครับเขาบอกว่าแทงเครือออกมาจากกลางลำต้นเลย
ภายในสวนของนายวิสิตพิทักษ์ผลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
เจ้าของต้นกล้วยประหลาดนะครับเขาเล่าว่าก่อนที่จะพบต้นกล้วยต้นนี้เขาฝันครับเห็นพญานาคตัวใหญ่มาเริ่มเทิมเลยนะครับ
เลื้อยผ่านร่องน้ำหลังบ้าน รุ่งเช้าตื่นมาไปดูพืชผักสวนครัว สายตาก็เหลือบไป เห็นต้นกล้วยต้นหนึ่งแปลกประหลาดกว่าต้นอื่น
นี่แหละมีลูกแทงออกมากลางต้นเลยนะครับ ตัวเองเลยมั่นใจว่าเป็นต้นกล้วยมงคลแล้วก็ไม่ พลาดนะครับที่จะนำผ้าสามสีไปผูกเอาไว้ค่ะ อืม
รวดเร็วว่องไวเลยครับ เพื่อพญานาคในฝันนั้นจะมาให้โชค นี่ส่วนเพื่อนบ้านนะครับก็มาให้กำลังใจครับเต็มบ้านไปหมด ค่ะ อืม
มาดูต้นกล้วยประหลาดนี้แหละครับหลายคนก็ช่วยกันนับนับเลยว่าผลกล้วยที่แทงออกมากลางลำต้นเนี่ยมันมีกี่ลูก
เขาว่ากันว่านับได้สี่สิบห้าลูกสี่สิบห้าลูกใช่ไม่ขาดไม่เกินขอนับแป๊บนึง
ได้ไหมล่ะ เดี๋ยวค่อยมานับใหม่วนภาพอีกรอบแล้วก็นับใหม่
ไม่ต้องวนแล้วไม่ต้องวนแล้วล่ะแค่นี้เราก็บอกไม่รู้จะบอกกี่เลขแล้วเนี่ย
มีคุณผู้ชมส่งมาว่าเลขนี้ชัวร์ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะชัวร์หรือชวดพรุ่งนี้เราจะ
ส่วนใหญ่ที่ชัวร์เนี่ยมันมักจะชวด ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ถูกชัวร์หรือเปล่า
แต่อย่าไปงมงายเอาแค่ว่าพอประมาณพอนะ ใช่หลักการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะคะ
แล้วต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยข่าวเรื่องการแพร่ระบาดของสลากกินแบ่งรัฐบาลปลอม
แต่ในจังหวัดจันทบุรีค่ะเขาบอกว่าสวนทางเลยตรงกันข้ามเลย
เพราะว่าแผงขายลอตเตอรี่ที่จังหวัดจันทบุรีแห่งนี้กลับขายดีขึ้นเป็นกองเลย
เขาบอกแบบนี้เพราะว่าประชาชนให้ความมั่นใจกับแผงแบบนี้มากกว่าผู้ค้าที่เป็นผู้ค้าเร่นั่นเองนะคะ
เดี๋ยวนี้นี่นักเสี่ยงโชคต้องลุ้นสองเด้งเลยนะ ลุ้นให้ถูกก่อน ถูกต้อง
แล้วถ้าถูกแล้วมาลุ้นให้มันเป็นของจริงอีก
ถูกต้อง ขออภัยค่ะ
บรรยากาศการจำหน่ายสลากินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้า
บริเวณย่านการค้าตลาดซุ้ยศิราการแหล่งจำหน่ายสินค้า
ขออภัยนะคะแหล่งจำหน่ายสลากินแบ่งรัฐบาล
จุดใหญ่ของจังหวัดจันทบุรียังคงเป็นไปตามปกติค่ะ
มีลูกค้าให้ความสนใจเลือกซื้อสลากกับผู้ขายสลาก
มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแผงนะคะ
แม้งวดที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปว่ามีข่าวการแพร่ระบาดของสลากปลอม
ในจังหวัดนครปฐมแล้วก็จังหวัดขอนแก่นด้วย
ผู้ขายสลากในเมืองจันทบุรีกล่าวว่า
ข่าวการพบสลากปลอมกลับสร้างผลดีก็คือเพิ่มยอดขายให้กับแผงจำหน่ายสลาก
เนื่องจากว่าผู้ซื้อมีความมั่นใจที่จะซื้อสลากจากแผง
มากกว่าซื้อจากผู้ค้าเร่นั่นเอง
แต่บางรายที่มีความกังวลเรื่องสลากปลอม
จะสอบถามวิธีการดูสลากเลือกซื้อก่อนเพื่อป้องกันการถูกหลอกก็ได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการตรวจสอบเบื้องต้น

คือเขาบอกว่าถ้าเราซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วนะคะ
ให้สังเกตลายน้ำนกวายุพักค่ะบนสลาก
ถ้าเห็นการันตีได้เลยของจริงชัวร์
เพราะว่าสลากปลอมเนี่ยจะไม่มีลายน้ำแบบนี้นะคะ
นี่แหละที่เห็นตามภาพนี่แหละคุณผู้ชม
ส่วนหมึกที่ใช้พิมพ์สลากจริงเมื่อนำน้ำไปแตะดู
หมึกมันจะไม่ละลายค่ะเพราะมันไม่ได้ปริ้นออกมา
นึกออกไหมสลากปลอมถ้าคุณแบบซีหรอกสีหรือปิ้นออกมาเนี่ย

เลขจะจางไปแต่ถ้าของจริงเลขไม่จางนะครับ
ใช่ค่ะแล้วเลขบาร์โค้ดก็จะต้องไม่ซ้ำกันด้วยในแต่ละใบนะคะ
เนื้อกระดาษสลักจริงจะบางและขาดยากกว่า
บางแต่ขาดยากกว่า แต่เหนียว
หากโดนน้ำก็จะไม่ยุ่ยเหมือนสลากปลอมนั่นเอง
สำหรับลูกค้าที่นิยมซื้อเลขชุดสวยห่อด้วยซองพลาสติก
แนะนำเลยว่าแกะออกมาพิสูจน์กันก่อนค่ะ

ถ้าโชคดีมีชัยถูกรางวัลใหญ่ขึ้นมาล่ะเลขชุด

ถ้าเปิดออกมาแล้วอ้าว

เพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อคุณผู้ชมก็เตรียมขันน้ำไปด้วย
แล้วขอแม่ค้าบอกว่าจะเอาเลขนี้
แต่ว่าขอมาพิสูจน์ก่อนจุ่มน้ำแล้วเลขมันไม่ซึมไม่เลอะเลือน

ค้าบอกถ้างั้นจ่ายตังค์ก่อนแล้วจะทำอะไรก็ทำ ค่ะ

เอาถ้าซื้อมาเกิดมันเป็นของปลอมล่ะ